พาคุณผู้ชมนะคะไปส่องเบื้องหลังนะคะกองละครกันบ้างดีกว่า
เรื่องนี้ครูเต้ยอภิวัฒน์นะเป็นหนึ่งในนักแสดงด้วย
ซึ่งเราก็ไปเจอประเด็นที่น่าสนใจมา
น่าจับตามองมากเลยหลายคนคงเคยเห็นแล้วนะคะ

แฟนของครูเต้ยแล้วก็เจนิดเองต่างมาแห่คอมเมนต์ว่า
โอ้ยหน้าฮักขนาดหน้าหยิกหน้าหยอกละครยังไม่ทัน on air นะคะ
แต่ว่าเคมีคู่นี้มันได้มากมันเข้ากันสุด
คุณผู้ชมดูเอาเถอะเออมันน่ารักอะ
คลิปค่ะเหมือนครูเต้ยเนี่ยจะแอบเขินเจนิดด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ

แฟนคลับเขารักแล้วก็สังเกตเห็น

เวลาต้องใกล้ชิดไงมันก็เลยเขินเขินนิดนึง
ดูดิโอ้ยยิ้มได้ไม่เต็มมุมปากนะคะอาการมันเขิน
แต่ล่าสุดค่ะไม่ต้องเดากันแล้วคุณผู้ชม
ก็เขินจริงสิครับจะรออะไร

พร้อมกับบอกว่าต้องใช้เพลงสยบความเขินไม่ใช่เขินธรรมดา
คนอย่างนี้เลยขึ้นไป
งานนี้เจนิดนะคะมาส่งอีโมจิรูปเขินให้ด้วย
เอาล่ะสิคุณผู้ชมค่ะอาการของคู่นี้มันเป็นยังไง

อ้ายครับอ้ายครับร้องเพลงให้ฟังหนะครับ

ดูแบบ ร้องเพลงกันสาว
อ้ายยังคงท่ายังรอ เมื่อใด
เดี๋ยวนี้เขาสู้สายตาเรา
ได้เศร้ามันเจ็บมัน น้ำตา จะคอยหาอยู่ทุกสามฤดูกาล เอาใหญ่เลยอะ ฟังแบบสดๆค่ะเพราะมาก เออ

คุณผู้ชมเหมือนเป็นประจักษ์พยานว่าเขาจีบกันอยู่
เอาดีนะมีผู้ชายมาร้องเพลงกล่อมเราขนาดนี้

น้องเจนิสพอเป็นลุคแบบแบ๊วน่ารักก็เป็นอีกแบบนะ
ปกติน้องรับแต่บทนางร้ายวิดเวียง
เปลี่ยนบทคาแรคเตอร์ก็น่ารักนะคะ